ดูต่อกันที่นางเอกสาวดาวรุ่งกันหน่อยดีกว่านะคราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มาถึงสามคนเลยเล่นละครเรื่องไหนเรตติ้งก็ปังคนก็พูดถึงปากต่อปากแล้วแถมเป็นนางเอกดราม่าน้ำตาแบบสั่งได้
ไหลสิหยุดสิได้หมดคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เทพสามฤดูนะคะพอโดดมาเล่นละครเย็นก็ประเดิมบทโศกมาเลย

ก่อนจะมีผลงานละครแนวดราม่าตามมาอีกหลายเรื่องค่ะ
เรื่องที่สร้างชื่อก็ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีตีนเปล่า
แล้วก็ล่าสุดเลยเจ้าสาวจำเลย

ฟุ้งเสน่หากำลังโกยเรตติ้งอยู่ณขณะนี้นั่นเองคุณผู้ชม
เคล็ดลับน้ำตาสั่งได้ของคิงชิงนี้นะคะก็คือการทำความเข้าใจบท
น้องบอกเลยว่าร้องไห้เข้าใจทุกอย่าง
ไม่ใช่น้ำตาแต่เป็นน้ำลาย เอ้าขยับมาที่น้องเบสกันบ้างดีกว่าค่ะเบสรักวนีนะจ๊ะที่กำลังโกยเรตติ้งจากละครเย็นอยู่ในขณะนี้ไม่ได้โกยหัวใจของพี่ตรงๆอย่างเดียวนะ
จากละครเย็นกู้ภัยหัวใจสู้ด้วยกับบทบาทสาวสู้ชีวิต
ถึงแม้ว่าในเรื่องเนี่ยจะมีบทบู้เตะต่อยแต่พอเข้าซีนดราม่า
เล่าเรื่องราวชีวิตครอบครัวที่เจอปัญหาสารพัดบอกเลยค่ะว่าเบสเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยม
ยอดเยี่ยมนะคะยิ่งมีพระเอกในเรื่องอย่างตรงกฤษกร
ประกบข้างกายแล้วเข้าฉากเศร้าทีไรโอ้โหทำเอาคนดูซึ้งใจ
อดน้ำตาไหลตามไม่ได้สักกะทีคุณผู้ชม สุดยอดเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่นางเอกเคมีสาธารณะอย่างบัวนลินทิพย์ค่ะที่ขึ้นชื่อลือชานะ
เรื่องความสามารถในการบีบน้ำตาเวลาเข้าฉากละครโดยเฉพาะบทแนวนางเอกค่ะ
ถูกพระเอกนะกลั่นแกล้งโอ้ยอย่างตอนที่บัวค่ะจับคู่กับพระเอกนะคะ
น้องพศนะคะนั่นเองในละครเรื่องพราวมุกค่ะแฟนคลับนายกป้ายคะแนนให้บัวเต็มสิบเต็มสิบไปเลย
ร้องไห้ยังไงนะออกมาสวยปังสมฉายานางเอกดราม่าน้ำตาท่วมจอจริงๆ
เราไปฟังเคล็ดลับจากสาวบัวกันค่ะ
ก็ชอบเล่นดราม่าเป็นคนอินกับอะไรง่ายอยู่แล้วแบบเวลาดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้
สักพักไปน้ำตาไหลเมื่อก่อนก็เคยจะมีเล่นแบบว่าเออร้องไห้ยังไง
แล้วก็ดึงเรื่องในชีวิตม้าตายมันก็คือมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวอะ
พอผ่านไปก็มันก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้

นี่แต่ละคนนะเขาทำการบ้านกันมาก่อน
เออนะเราให้เข้าถึงบทบาทนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณนักแสดงร่วมด้วยแหละ

เขาเรียกว่าส่งส่งอารมณ์ให้กันถูกไหม